สวัสดีครับคุณชนะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณชิสานะครับ
เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่ กัด สะบัด ข่าวคู่ กัด สะบัดข่าว
คุณผู้ชมครับมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะวันนี้อาจจะมาช้าหน่อยก็เราลุ้นรางวัลกันอยู่
ก็ตามนั้นแหละใครโชคดีบ้างใครผิดหวังก็ไม่เป็นไรมาดูข่าวกับเราแล้วก็เดี๋ยวลืมความผิดหวังไปเอง
ครับอะเรื่องแรกนะครับพูดคุยกันหน่อยเรื่องของการเปิดประเทศนะครับ
เป็นวันที่หนึ่งตุลาคมจริงเขาก็บอกว่าเขาพร้อมนะ
แต่ว่า ติดปัญหาเรื่องฉีดวัคซีน ขอเลื่อนไปอีกสักหน่อยได้ไหม
เพราะฉะนั้นขอเปิดเมืองสิบห้าตุลาคมแทนครับ
อะเนี่ยฮะหลังจากการหารือกันนะครับของนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
กับ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ขยับหน่อยนะจากเดิมที่กำหนดไว้หนึ่งตุลาคมเพราะว่าคนกรุงเทพยังฉีดวัคซีนเข็มที่สองไม่ถึงเจ็ดสิบ
ตอนนี้เข็มที่๒ฉีดไปได้ราว๓๗ก็คิดว่าจะทยอยครบกำหนดฉีดเข็มที่๒ภายในช่วง๔สัปดาห์นับจากนี้แล้วค่ะ
การเปิดกรุงเทพรับนักท่องเที่ยวในวันที่สิบห้าตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ
จะเป็นในลักษณะเจ็ดบวกเจ็ด ยังไงคืออยู่กรุงเทพเจ็ดวันแล้วสามารถไปเที่ยวต่อที่อื่นได้ ยังไง
ค่ะเขาก็คาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะมาเที่ยวในกรุงเทพมหานครกว่าล้านคน โดยจะมีการเสนอที่ประชุมสบคในสัปดาห์นี้ด้วย อืม
ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นมาตรการของทางภาครัฐนะครับที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวแต่ต้องมาเที่ยวอย่างปลอดภัย
ถูกต้องทั้งคนมาเที่ยวและเจ้าบ้านอย่างเราด้วย ถูกต้องครับ
ไปที่จังหวัดสกลนครนะครับเขาบอกว่าเกิดเหตุพ่อเนี่ยคลั่งเลยครับจับลูกเองเอาไว้เป็นตัวประกันครับ

เย็นคือปลอบนั่นแหละ โอ้เอ้าคุณผู้ชมครับทางตำรวจสภสว่างที่จังหวัดสกลนครนะครับเขารีบมาระงับเหตุก่อน
มีคนแจ้งไปมีชายคนเมาสุราอารวาสครับแล้วใช้อาวุธมีดเนี่ยขอลูกชายตัวเองเป็นตัวประกัน
โอ้โหฟังแบบนี้แล้วน่าตกอกตกใจนะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลาสักประมาณบ่ายสามครึ่งของเมื่อวาน
โอ้ก็ช่วงที่รายการคู่กัดสะบัดข่าวของเราเข้าพอดีเลย โอ้โหเหตุระทึกมาเลยนะ
เหตุเกิดที่บริเวณบ้านดอนกอยตำบลสว่างอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ
ดาบตำรวจวีรชัยฟ้องอ่อนพบหมู่งานป้องกันปราบปรามพร้อมพี่สาวของผู้ก่อเหตุนะฮะ
ต้องเข้าไปเจรจาครับใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับ
ผู้ชายคนนั้นท่าทีอ่อนลงแล้วยอมพูดคุยแล้ว
โอ้โหก็คุยกันเป็นชั่วโมงอะนะแล้วสุดท้ายครับยอมปล่อยลูกชายออกมา
แต่ในมือเนี่ยยังถือมีดจี้คอตัวเอง
โอ้ย น่ากลัวมาก
ค่ะแล้วเห็นว่าพยายามจะผูกคอตายด้วยนะ
อืมแต่พี่สาวแล้วก็ตำรวจเข้าไปช่วยเอาไว้ได้ครับอ่าสอบสวนกันหน่อย
ผู้ชายคนนี้คือนายปรีชาแทร่ตันอายุสามสิบแปดปีนะคะ
เจ้าตัวรับสารภาพบอกเลยว่าผมเนี่ยเสพยาเสพติด
แล้วก็ดื่มสุราเป็นประจำด้วย ส่วนสาเหตุที่จับลูกชายเป็นตัวประกันเนี่ย ครับ
เหตุผลคือไม่พอใจเมีย ไม่บอก แล้วไม่พอใจเรื่องอะไร เอ้า
ไม่มีเหตุผลก็ผมไม่พอใจจะทำไม
คืองอนเมียไม่พอใจเมียแต่ถามว่าเรื่องอะไร ไม่บอกไม่รู้
แล้วก็จับลูกเป็นตัวประกันนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวนายปรีชาไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายเป็นลบนะคะ
ก็คือไม่ไม่มีใช่ไหมไม่มีสารเสพติด

พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาเฉพาะแค่เมาสุราและประพฤติตนวุ่นวาย
แล้วก็ส่งตัวไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
โอ้แต่แต่ก็ต้องพูดคุยกันให้ดีก่อนนะอาจจะต้องดูให้ก่อนว่า
เขาปกติดีจริงแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าการที่คว้าลูกตัวเองมาเป็นตัวประกันแบบนี้อันนี้เป็นเรื่องซีเรียสนะ
จริงนะคะเพราะเด็กเองเนี่ยเขาก็จะมีปมแล้ว
จะเริ่มรู้สึกหวาดระแวงพ่อตัวเองแล้วหรือคนใกล้ตัวแล้ว
ไปคิดว่าเป็นเรื่องเล็กนะ นะคะเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเมาสุรงสุราอะไรพวกนี้
ถ้าหากว่าไปยุ่งเกี่ยวแม้แต่น้อยเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้บางทีเกิดเป็นปัญหาอาชญากรรมเลยนะ
ใช่ครับ ค่ะดูกันตรงนี้แล้วกันถ้ามีความคืบหน้าก็รายงานกันในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐนี่แหละนะคะ
คุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่งุ่นงงสงสัยกันอยู่
คือมีคุณป้าคนหนึ่งนี่นะคะไปเก็บหินสีเป็นสีแวววาวสวยงามเลย
มาแล้วอุ๊ยมันดูแบบน่าบูชาก็เลยบูชาเอาไว้จากนั้นชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นมากเลย
ดีนะ มันก็เหมือนจะดีอะคุณชนะแต่ว่าก็เกิดเรื่องแปลกคือเพื่อนบ้านอะฝันบอกว่าถ้าอยากจะมีชีวิตดีกว่านี้
ให้หาตัวตายตัวแทนเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเรื่องนี้ก็เลยคิดถึงหมอปลาให้มาช่วยพิสูจน์หน่อยค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่ามันเหตุการณ์นั้นมันก็ไม่ คุณพี่คนนี้นะคะคือคุณประสมศรีเจริญสูงเนินค่ะ
เป็นเจ้าของหินนำโชคที่เราบอกกันไปนี่แหละว่าเป็นหินสีสวยมีทั้งหมดเจ็ดสีเจ็ดก้อน

โอ้โห จะเป็นคู่แข่งกับหมอปลาเหรอคะ

เอาก็พิสูจน์เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
ตลอดสองปีมาชีวิตดีทีเดียว

เริ่มจากที่พี่ชายเนี่ยฝันเห็นผู้หญิงชราผมยาวใส่ชุดขาวค่ะ
แล้วมาบอกว่าให้ไปเอาของที่ไร่ แล้วพอตื่นนอนมาไปที่ไร่จริง
ไปถึงเนี่ยเหลือไปเห็นแสงสีแดงเป็นประกายแวบเข้าตา

เข้าตาเลยค่ะสะดุดตาเลยต้องเดินไปแล้วก็ไปเจอหินจริงจริง
วันถัดมานะวันถัดมาค่ะพี่ประสมศรีเนี่ยเอิญไปหินเหมือนกันเป็นสีเขียวคราวนี้
เก็บมามาล้างน้ำแล้วก็สะสมไว้จากนั้นสมาชิกในบ้านก็ทยอยเจอกันคนละก้อน
ความเชื่อส่วนตัวเนี่ยมองว่ามันเศษก็เลยบูชาเอาไว้
คุณชนะวิธีบูชาของเขาก็น่าสนใจเขานำน้ำพึ่งค่ะใส่แก้วเอามาถวาย
พอสังเกตว่าถวายวันนี้ปุ๊บรุ่งเช้ามาหายเกลี้ยงเลยคุณชนะ
โอ้โหเหมือนกับมีการโดนกินโดนรับประทานไป

เอางี้ต่อมาเพื่อนครับซึ่งไม่เคยรู้เรื่องหินนี้มาก่อน
ก็เล่าให้ตัวเธอฟังว่าเห็นนะเห็นหญิงชราชุดขาวเอาหินก้อนใหญ่มาให้เหมือนกัน
แล้วถามด้วยนะว่าอยากได้ไหม ถ้าอยากได้มีข้อแม้จะต้องเป็นตัวตายตัวแทนมาอยู่ที่ต้นมะขาม

แต่ตัวเพื่อนบ้านคนนั้นบอกอุ๊ยไม่เอาอะกลัวไม่เอาไม่เป็นตัวแทนใคร
จากนั้นเพื่อนบ้านก็มีความคิดว่าจะเอาเนี่ยฮะเครื่องตรวจวัตถุเนี่ยไปตรวจหาก้อนหินที่อยู่ใต้ต้นมะขามตามความฝัน

เกิดเหตุ ถูก ขาเนี่ยถูกที่พักขามอเตอร์ไซค์ จิ้งจก
ขาของเขาอะ ถูกที่พักขามอเตอร์ไซค์หนีบนิ้วจนเล็บหลุด ก็ ค่ะ เอ้ายัง ไม่ทันจะได้ไปพิสูจน์
เออก็เดินกระปุกกระเปกไปก่อน โอ้ตายแล้ว
เขาเชื่อว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านนั่นน่ะอาจจะเป็นเรื่องราวความอาถรรพ์นะคุณชิสา

มาสิหมอปลามาแล้วเห็นไหมเมื่อสักครู่อะ หมอปลามือปราบสัมภเวสี ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ
นี่เห็นไหมตั้งแต่เท้าจะหลดหัวสไตล์ของหมอปลาจะเป็นแบบนี้นี่คือหมอปลาตัวจริงเสียงจริง
ไปกับพิติผู้สื่อข่าวของเรานี่แหละครับมาเลยแล้วเขามาอีกคนด้วยนะ
พานายประเสริฐผนึกทองเจ้าของฉายาลิลิสัมผัสวิญญาณ
โอ้โห โอ้โหมากับหมวกที่มันดูแปลกแปลก
เขาบอกว่าหมอปลาเนี่ยมาถึงก็ลองใช้มือสัมผัสก่อนนะสัมผัสที่หิน
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนั่นหมายความว่า
ไม่ได้มีผีในก้อนหินแน่ อ่าแล้วไม่ใช่แค่หมอปลา

พุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาคเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยแล้วก็ชูให้อาจารย์ออสดูแบบนี้
อาจารย์ออสบอกเลยว่าเอ๊เท่าที่ดูจากรูปทรง
คิดว่าไม่ได้เกิดธรรมชาติอ่าแต่เกิดจากมนุษย์ทำขึ้นมาโอ้
ตอนนี้ตอบไม่ได้นะว่าทำจากอะไรเพราะก็ต้องนำเครื่องก่อนนะคะ
ในเมื่ออาจารย์ออสยังบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร
หมอปลาก็เลยให้ประสมศรีเนี่ยพาไปต้นมะขาม
ที่เพื่อนบ้านฝันเห็นหญิงซึ่งอยู่ห่างจากบ้านสองร้อยเมตร
เอางี้หมอปลาสัมผัสวิญญาณ
ปกติมากเลย ไม่เกิดอาการ
ไม่เกิดอาการแบบนี้แม่
บางทีอะแม่ไปดูหนัง
แม่ไปดูหนังหรือมีคนเล่ากันว่า
เฮ้ยตรงนั้นเขาขุดไปเจอสมบัติเฮ้ยสมบัติมันลอยขึ้นมา
บางทีเราเล่ากันเรื่องงูเนี่ยเดี๋ยวกลับไปฝันให้งูกันแล้ว
ถ้าให้ดีถ้าให้ดีต้องเอาเข้าแล็บที่อาจารย์ออสแกแนะนำแหละ
มันจะเป็นผลดีกับที่ว่ามันคือของจริงหรือเปล่า
ถ้าของจริงอะแล้วก็มีเงิน
คือหมอปลาแกก็มีเหตุผลของแกนะ ก็แนะนำแบบนั้นเอาเป็นว่าต้องรอพิสูจน์
ซึ่งพี่ผสมศรีเองก็หายสงสัยแล้วก็คงไม่เอาน้ำพึ่งไปถวายอีกแล้วนะฮะ
แต่จะเอาไปตรวจสอบว่าตกลงมันเป็นหินอะไร
อยู่ไหมมันก็ยังปกติเออหน้าก็เก็บเอาไว้
ดูแล้วก็ นะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ต่อไปห้ามเด็ด พิสูจน์ ใช่แล้วล่ะค่ะ
ขาดเพราะเป็นช่วงใหม่ของรายการเรานะครับ
เอาใจน้องหนูและผู้ปกครองนะคะ

สบัดข่าวเด็ก สนับสนุนโดยดีมอลนมมอสกัดรส

รู้ยิ่งดี เย้ คุณชิสาคุณชิสา

บัดข่าวเด็กค่ะ

สดใสดีค่ะมีกระตุงการ์ตูนอะไรน่ารักมากเลยทีเดียว

ในเมื่อเราเป็นสบัดข่าวเด็กแล้ว

นะครับคุณผู้ชมบางทีเขาเจอสิ่งใหม่

ความกลัวมีหรือตื่นตาตื่นใจก็มา

แต่เมื่อเจอกันไปนานไปนานไป
ความสนิทสนมก็บังเกิดแล้วครับ

ก็กลัวใจน้องบอง

ก็มีความสนิทสนมที่

จะเป็นความสนิทที่

ก่อนสิร้องไห้โอ้โหโยเยเลย

เป็นอะไรเดี๋ยวก่อนเป็นอะไรกำลังซีดกำลังซีด

เหรอคะ เออ เฮ้ยเป็นไปได้นะ

ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เต้นด้วยเลยเพราะอะไร

แล้วทุกวันนี้ถ้าไม่ได้เต้นกับเจ้าบองเนี่ยนะ

แล้วเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าแพร่หลาย

ทุกวันนี้นะคะคุณชนะเจอเจ้าบองทีไรก็เต้นทุกทีเลยค่ะ
เจ้าบองวันนั้นเจอเจ้าบองของน้องใบตองไปแล้วโอ้โห

คือยังไงเวลาคุยแล้วมันคุยกลับได้

แต่เสียงก็จะเสียงเล็กหน่อยมันก็เลยดูตลกดี
ซึ่งตอนนี้ผมพยายามหาซื้อซื้อไม่ได้แล้วนะขาดตลาดแล้ว

น่ารักคือเรื่องราวของเด็กกับของเล่นนะคะคุณผู้ชม
ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
เชื่อไหมว่าคนเราเนี่ยสามารถทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกันได้

ถ้าคุณจะเถียงคุณไปดูเด็กคนนี้เลยค่ะ

สองอย่างที่ทำพร้อมกัน มีอะไรบ้างนะ
มีการตัดผมละหนึ่งแล้วก็หลับละหนึ่ง
ทำในเวลาเดียวกันก็ได้มันจะยากตรงไหน
ตุ๊กตาคอหักคอเอียงช่างเนี่ยคนเดียวเอาไม่อยู่

คนมันง่วงอะคุณชนะ
เอาเป็นว่าต่อไปพัฒนาเพิ่มอีก
ยังไงอะ หลับไปด้วยอาบน้ำไปด้วยไหม
มันจะหลับเหรอคะถ้าอย่างนั้นเนี่ย

โอ้โหแต่ภาษาเด็กไงก็คนง่วงพอกับตอนกินเหมือนกัน
จริงนะง่วงก็ง่วงหิวก็หิว
ไม่ใช่แค่เด็กนะค่ะผู้ใหญ่ คุณหมายถึงตัวคุณเอง
ตัวผมเนี่ย อิ่มนะบ่ายนะ โอ้โห
เคลิ้มเลยใช่แต่ตัดผมอันนี้ดิฉันก็ยอมรับว่าดิฉันก็เป็น
ยิ่งใครได้มาแบบว่าหวีผมสางผมให้เรานะมันเคลิ้มมันเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ

จริงคุณชิสาน่ะหลับในห้องแต่งตัวบ่อยมาก

เออเอามันเป็นอาการปกติแหละคุณผู้ชมนะเด็กน้อยก็แบบนี้แหละ
ครับ คุณผู้ชมครับติดตามด้วยนะเรื่องต่อไป
จะพาไปดูหน่อยแล้วกันว่าเอ๊ะบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
มันอยู่ข้างใต้ มันอยู่ ข้างใต้ นั่นน่ะ ใต้ผ้า ขนหนู นั่นน่ะน้องยีราฟทำไงก็ได้กินน้ำ ให้หมด โดยที

อ่ามันคืออะไรแล้วสองคนนี้เขาทำอะไรกับสิ่งสิ่งนั้น
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
มาแล้วค่ะคุณชนะคุณกำลังชี้ชวนคุณผู้ชมให้ดูเรื่องนี้ใช่ไหม

เรื่องความน่ารักของแฟนคู่นี้

ผู้หญิงเนี่ยเขาอยากจะมีกิจกรรมอะไรเล่นกับแฟนเขานิดหนึ่ง
เขาก็เลยชวนแฟนบอกว่าอะที่รัก มากินน้ำแก้วนี้สิ
แต่จะกินยังไง ห้ามจับผ้า และห้ามจับแก้ว

แล้วจะทำยังไงอะไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
เวลาเขามีเกมให้ที่รักเล่น เดี๋ยวเขาจะเทน้ำใส่แก้ว อืม

นี้ อืม

แล้วที่รักทำไงก็ได้กินน้ำให้หมด
โดยที่ไม่เอามือจับ ค่ะ

ไม่เอามือจับเลยอะ เออ อ้าวเขาจะ

แล้ว หมดแล้ว เฮ้ยเอาดูดูดู เฮ้ยหมดเหรอ นี่ไง
กินน้ำยังไงให้หมดแก้ว ไม่ต้องใช้มือจับผ้า
โอ้โหเปลืองเน็ตจริงเลย
วันนี้หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป